คุณผู้ชมคะมาดูข่าวใหญ่ของวันนี้เลยนะคะ
วันนี้ค่ะทั่วโลกนะคะต่างก็ติดแฮชแท็ก
เพราะว่าเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาตามเวลาในประเทศไทย
ถ้าเวลาของเลบานอนก็ประมาณหกโมงเย็น

เป็นระเบิดที่โกดังอยู่ที่ท่าเรือของกรุงเบรุษเมืองหลวงของเลบานอน
เหตุการณ์นี้เสียชีวิตร้อยกว่าศพ

คุณผู้ชมดูภาพเรามีภาพหลายมุมนะคะ

ตอนแรกคนที่เขาถ่ายภาพเขาคิดว่าไฟไหม้ธรรมดา
แต่มันไม่ใช่ถ่ายภาพควันขึ้นมาแล้วอยู่ดีระเบิดตู้มแบบนี้เลยอะค่ะ
นี่ค่ะคิดว่าเป็นกลุ่มควันไฟไหม้
ใช่เพราะตอนแรกมีโกดังเก็บพลุ
ครับไฟไหม้ก่อนอืมแล้วเนี่ยบึ้มอย่างนี้เลยนี่ค่ะ
เป็นสารตกผลึกใสไร้กลิ่น
ทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมาใช้เป็นส่วนผสมของปุ๋ย

นี่เดี๋ยวเราเปรียบเทียบให้ดูเพราะหลายคนตั้งข้อสังเกตว่า
ทำให้นึกย้อนไปถึงสงครามโลกครั้งที่สอง
ระเบิดที่ฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ
เพราะด้วยสภาพความรุนแรงภาพที่เห็นจากสายตาเรา

คนบอกเหมือนเป็นดอกเห็ดขนาดยักษ์ใหญ่เนี่ยฮะ
ใช่ค่ะโอ้โห มันขึ้นไว

ก็เป็นภาพทั้งที่คนในพื้นที่เขาถ่ายเอาไว้ได้
และเป็นภาพจากสำนักข่าวอาทีของรัสเซียรวบรวมมานะคะ
จะมีภาพหลายมุมเราให้คุณผู้ชมดูทุกมุม

จะได้เห็นว่านี่คือรุนแรงนะคะรุนแรงมากนะคะ
ความเสียหายเป็นวงกว้างมากจริงเดี๋ยวเราจะค่อยอธิบายถึงความเสียหายเหล่านี้นี่ค่ะ
คนที่เขาอยู่ในที่พักอาศัยของเขาแรงระเบิดมันกระทบกระเทือนขนาดนี้
บาดเจ็บสี่พันกว่ารายนะคะ อาคารหลายหลังเสียหายหมดเลยค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ยืนยันสาเหตุว่าเกิดจากอะไร
ทำไมถึงเกิดระเบิดขนาดนี้
รู้แค่ว่าจุดที่เกิดระเบิดเป็นโกดัง
และมีสารแอมโมเนียมไนเตรทอยู่ในนั้น
สารนี้นอกจากทำปุ๋ยจริงแล้วก็สามารถไปเป็นสารประกอบระเบิดได้ด้วยนะคะ
ดังนั้นพอมันเกิดไฟไหม้หรือระเบิดมันเลยรุนแรงอย่างที่เห็นในภาพ
ทางการบอกว่าเดี๋ยวขอเวลาห้าวันจะตรวจสอบนะคะว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
แต่แน่นอนทั่วโลกทุกคนที่เห็นภาพนี้เกิดคำถามในใจหนึ่ง
เป็นการโจมตีอะไรหรือเปล่าครับสองเป็นการก่อการร้ายหรือไม่

เสียชีวิตเนี่ยร้อยศพแล้วนะฮะ บาด ใช่ค่ะ
เจ็บอีกสี่พันกว่าคนทีนี้ท่านผู้ชมครับแรงระเบิดที่เกิดขึ้นเนี่ย
เพราะฉะนั้นเราจะทำให้ท่านผู้ชมเห็นแบบนี้นะครับว่าความรุนแรงเนี่ยมันขนาดไหน
กินเนื้อที่อาณาบริเวณขนาดไหนถ้าเปรียบเทียบดูเนี่ย
แรงระเบิดเนี่ยมันรุนแรงยังไงนะครับ
โมเนียมไนเตรดที่เจ้าหน้าที่เขายึดเอาไว้
แล้วเขาเก็บเอาไว้ในโกดังที่เลบานอนเนี่ยที่เบรุษเนี่ย
เขาเก็บไว้ที่นี่ตรงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยหกปีแล้ว
ไว้หกปีแล้วนะครับทุกผู้ชมครับถ้าเทียบการระเบิดในครั้งนี้
น้ำหนักจะถึง สามพัน ตัน แอมโมเนียมไนเตรต สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตันที่ระเบิดที่เลบานอนเนี่ย
เมื่อสักครู่นี้นะครับจะเห็นว่าคล้ายคล้ายกับระเบิดปรมนูที่ถล่มญี่ปุ่น
ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเลยบางคนบอก ใช่ค่ะ
มีการเปรียบเทียบความรุนแรงของการระเบิดที่เลบานอนในครั้งนี้นะครับ
ตอนนั้นความรุนแรงถ้าระดับห้า ที่เลบานอนที่เบรุตเมื่อวานนี้
ความรุนแรงคือระดับหนึ่งอาจจะดูไม่ใกล้เคียงกันมากนัก
แต่ถามว่ามันรุนแรงรุนแรงมากนะครับเป็นระดับที่รุนแรงนะครับ
มีเหตุผลว่าทำไมการระเบิดในครั้งนี้ถึงสร้างความเสียหายให้กับเมืองเบรุษ
เมืองหลวงของเลบานอนมากขนาดนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เราไปดูรัศมีก่อน รัศมีของการระเบิดเนี่ย
จากปริมาณระเบิดแรงระเบิดเมื่อสักครู่นี้นะครับถ้าดูรัศมี
รัศมีของการระเบิดจะเห็นได้ว่ารัศมีสิบกิโลเมตรจากโกดังที่ระเบิด
พื้นที่เสียหายหมดนะครับที่เมืองเบรุษนะครับอาคารบ้านเรือนในรัศมีสิบกิโลเมตร
ราบเป็นหน้ากลองอาคารที่แข็งแรงหน่อย ก็ถูกแรงระเบิดพังเสียหายนะ
เหลือแต่โครงก็มีแรงระเบิดยังทำให้รถยนต์ที่อยู่ในระยะสิบกิโลเมตร
บางคันเนี่ยถึงขั้นกระเด็นนะพลิกคว่ำตะแคงตกถนนเยอะแยะไปหมด
อย่างภาพที่ท่านดูของสำนักข่าวอาทีเขาอะคนที่อยู่ในอาคารแบบโอ้โหตู้มเข้าไปเนี่ย
นี่ครับทุกผู้ชมครับ นี่เป็นการเปรียบเทียบถึงอนุภาพการระเบิดนะครับ
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุอย่างที่ทราบนะฮะจุดเกิดเหตุ คือบริเวณท่าเรือ
ซึ่งก็ทำให้พื้นที่รอบท่าเรือนี่พังเสียหายไปหมดแทบไม่เหลือเขาเดิม
ท่านดูนะฮะ แรงระเบิดที่เกิดขึ้นนะครับก่อนเกิดเหตุกับหลังเกิดเหตุ
ราบเป็นหน้ากลองเลยนะฮะเห็นไหมฮะ
ขณะเดียวกันนะครับ ในระยะ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรจากจุดระเบิดก็มีความเสียหายนะครับ
อนุภาพของการระเบิด ทำให้กระจกอาคารแตกละเอียดนะ
มีอาคารเสียหายชำรุดนี่ก็มีแม้จะไม่ถึงพังเสียหายเหมือนกับกลุ่มที่เขาอยู่ในสิบกิโลเมตร
แต่ระยะยี่สิบสี่กิโลเมตรเนี่ยอันนี้ได้รับผลกระทบหมดนะครับ
ถ้าเทียบกับแผ่นดินไหวเนี่ยระดับ สามจุดสาม นะฮะรับรู้แรงสั่นสะเทือนไปไกลถึง สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร
เรียกได้ว่าถ้านับจากเบรุตของเลบานอนเนี่ยแรงสั่นสะเทือน ข้ามไปถึงไซปรัสได้เลยนะครับ
ทางนั้นเขาได้ได้รับรู้แรงสั่นสะเทือนเลยนะครับ
เมื่อเราเห็นภาพชัดเจนลักษณะแบบนี้แล้วในพื้นที่เกิดเหตุที่เลบานอนนะครับท่านผู้ชมครับ
เราได้เอามาเทียบอนุภาพความรุนแรงที่เกิดขึ้น
ถ้าเอาเป็นกรณีศึกษานะกับประเทศไทยนะ ที่เลบานอนเขาเป็นท่าเรือ
ถ้าสมมุติว่าถ้ามันมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นในไทยเนี่ย
เหตุการณ์แบบนี้ถ้าเกิดขึ้น แถวท่าเรือคลองเตย แล้วรัศมีความรุนแรงความเสียหายมันไปไกลถึง ยี่สิบสี่ กิโลเมตรเนี่ยนะ
กิโลเมตรแรกเนี่ยอันนี้พังราบหมดแล้วไปไกลถึงยี่สิบสี่กิโลเมตรที่มีความเสียหาย
ถ้าจากท่าเรือคลองเตยนะครับเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นแบบที่เลบานอนนะครับ
อาคารต่างในระยะจากท่าเรือคลองเตยจะได้รับความเสียหายผลกระทบครอบคลุมไปถึงนู่นแล้วฮะ
สนามบินสุวรรณภูมิมาถึงสนามบินดอนเมืองด้วยนะครับ
แล้วก็ถ้าไปดูอีกฝากหนึ่งไปทางสมุทรปราการนะฮะอีกฝากหนึ่งของกรุงเทพก็เสียหาย
ถ้าไปอีกฝากหนึ่งทางปากเกร็ดนนทบุรีนี่ก็ไปถึง กรุงเทพฝั่งตะวันตกเสียหายไปถึงพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม โอ้โห
นี่ฮะอนุภาพของแรงระเบิดที่เกิดขึ้น
ถ้าเทียบกับประเทศไทยในพื้นที่กรุงเทพเราก็จะเห็นภาพชัดว่ารัศมีโอ้โหมันไปไกลได้ขนาดนี้ ใช่ครับ
ทีนี้ค่ะเราก็ไปถามนักวิชาการนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เลบานอนเนี่ยสาเหตุมันอาจจะเกิดจากอะไรได้บ้าง
แต่ว่าทางการเลบานอนเองบอกว่าขอเวลาห้าวันนะคะ
วิชาการในบ้านเราอย่างอาจารย์ออสนะคะบอกว่าหลักอาจจะเป็นไปได้สองอย่างนะคะ
ก็คืออาจจะเป็นลักษณะของการวางเพลิงเกิดไฟไหม้
อาจจะเป็นลักษณะของการจุดไฟติดขึ้นมาเองอะค่ะ
เพราะว่าที่โกดังแห่งเนี้ยมีสารแอมโมเนียมไนเตรต ครับ
ถ้าดูแลไม่ดีเกิดความร้อนมีความร้อนระอุอยู่ในโกดังที่เก็บสารนี้อยู่

ใช่ค่ะอาจจะเป็นไปได้สองอย่างนี้นะคะสองอย่างนี้
รองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์หรืออาจารย์ออส
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อาจารย์บอกว่าสาเหตุระเบิดที่ท่าเรือของกรุงเบรุษ
ก็คือเป็นการระเบิดของสารแอมโมเนียมไนเตรตจำนวนมากนะคะ
คือปริมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตันถือว่าเยอะมาก
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกว่าเขายึดมาแล้วเก็บไว้หกปีแล้ว
คำถามคือที่เก็บไว้หกปีตรงนั้นนะคะดูแลดีไหม
ถ้าดูแลไม่ดีดูแลแบบไม่รัดกลุ่มไปเจอกับความร้อน
สารเคมีที่อยู่ในโกดังอาจจะเกิดระเบิดขึ้นมาเองได้นะคะ
ดังนั้นก็สันนิษฐานเอาไว้แบบนี้ว่าอาจจะจุดติดไฟเอง
หรืออาจจะเป็นลักษณะของการวางเพลิง
โมเนียมไนเตรทเนี่ยค่ะเป็นสารประกอบนะคะ
ระหว่างแอมโมเนียกับกรดไนตริกนะคะ
นี่ค่ะก็ใช้ในวงการปุ๋ยเคมีอุตสาหกรรมระเบิดในเหมืองต่างนะคะ
ถามว่าประเทศไทยเคยเกิดเหตุสารแอมโมเนียมไนเตรตระเบิดไหม
เคยนะคะในโรงอบลำไยทางภาคเหนือ
ครั้งนั้นสาเหตุเกิดจากวางซ้อนทับกันเป็นจำนวนมากแล้วเกิดความร้อน
คือสารนี้ถ้าเจอความร้อนไม่ได้นะคะ
ครั้งนั้นในบ้านเราคือเจอกับความร้อน
วางซ้อนซ้อนซ้อนทับไปแล้วมันร้อนแล้วปะทุขึ้นมา
กลายเป็นเปลวไฟแล้วก็จุดระเบิดขึ้นมาค่ะ
ก็จัดได้ว่าเป็นวัตถุระเบิดแรงดันสูงประเภทหนึ่งเลยนะคะ
แรงระเบิดของมันเนี่ยนะครับสามารถที่จะทำให้
เกิดการลุกไหม้อย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับ
หลักกิโลนะครับประมาณสามกิโลเมตรต่อวินาที
แล้วจะทำให้เกิดแรงดันก๊าซเขาเรียกว่า
ก็จะทำให้เกิดความเสียหายตึกถล่มรถ กระจกแล้วแตกนะครับ
หรือว่าแรงอัดที่มาที่ตัวมนุษย์เนี่ยนะครับ
สามารถทำให้เสียชีวิตได้นะครับ
มีคำถามนะคะว่าลักษณะการระเบิดที่เลบานอน
ถ้าไปเทียบกับระเบิดนิวเคลียร์สามารถเทียบกันได้ในลักษณะไหนยังไงบ้างไหม
อาจารย์ออสบอกว่าเทียบกันไม่ได้นะคะ
เนื่องจากเป็นการจุดระเบิดที่แตกต่างกัน
ระเบิดนิวเคลียร์จุดระเบิดด้วยปฏิกิริยาลูกโซ่ของสารประกอบระเบิด
แต่แอมโมเนียมไนเตรทจุดระเบิดขึ้นจากปฏิกิริยาความร้อนค่ะ

การระเบิดของแอมโมเนียมไนเตรต สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตันที่เบรุตเนี่ยนะคะ
ถือว่ารุนแรงระดับหนึ่งเพราะว่าอำนาจทำลายล้างสิบกิโลเมตร
แรงสั่นสะเทือน สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร
ถ้าเป็นนิวเคลียร์อำนาจทำลายล้างมากกว่านั้นเยอะค่ะ
แล้วก็จะมีสารกำมันตรังสีเป็นของแถมมาด้วยค่ะ
แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือ
ลักษณะของควันระเบิดที่พวยพุ่งขึ้นฟ้าจนเป็นรูปดอกเห็ด
นี่นะคะคือภาพของระเบิดที่พวยพุ่งขึ้นไปบนฟ้าเป็นรูปดอกเห็ดเนี่ยค่ะ
เกิดคำถามไงคะว่าเอ๊ะคล้ายกับนิวเคลียร์ไหม
คล้ายกับปรมนูตอนสงครามโลกครั้งที่สองที่ญี่ปุ่นไหม
ก็เลยมีการถามคำถามในลักษณะแบบนี้
ลักษณะของระเบิดที่ขึ้นไปเป็นดอกเห็ดแบบนี้นะคะ
อาจารย์ออสบอกว่าเกิดจากคลื่นแรงดันของแข็งแล้วกลายเป็นก๊าซ

โอ้โห น่ากลัว
ตอนนี้รายงานล่าสุดก็คือมีผู้เสียชีวิตแล้วร้อยกว่าศพ

แต่ว่ามีอดีตนางเอกสาวดาราสาวของไทยคนหนึ่งอยู่ที่นั่นนะครับ
ท่านผู้ชมถ้าท่านยังจำได้นะครับแองจี้เฮสติ้งนะฮะ เธอใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนะครับ
ไปแต่งงานมีครอบครัวกับนักธุรกิจบ่อน้ำมันที่เลบานอน
นะครับนี่ฮะคุณแองจี้เฮสติ้งได้โพสต์ภาพผ่าน ไอจีส่วนตัว
เป็นภาพห้องพักในกรุงเบรุษ บอกว่าพังเสียหายยับเยินหมดเลย
นี่ฮะ แรงกระแทกแรงกระเทือนได้รับผลกระทบเข้ามาเนี่ย
กระจกประตูหน้าต่างนี่แตกละเอียดหมด ผ้าม่านนี่โอ้โหหลุดลุ่ยออกมา
ข้าวของเครื่องใช้พังเสียหายหมด แต่ว่าตัวคุณแองจี้กับครอบครัวนี้ปลอดภัยนะฮะ ค่ะ
เพื่อนก็เข้ามาให้กำลังใจส่งความห่วงใยผ่านทางคอมเมนต์ในไอจีของเธอมากมายนะครับ
ส่วนกระทรวงการต่างประเทศของไทยนะครับเราตรวจสอบไปแล้วนะครับ
นายเชิดเกียรติอัฐากรอธิบดีกรมสารณิเทศและโฆษกระทรวงการต่างประเทศบอกว่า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
ถ้าแรงงานท่านใดได้รับผลกระทบติดต่อกับกระทรวงการต่างประเทศเจ้าหน้าที่สำนักงานแรงงานที่อยู่ที่นั่นได้เลยนะฮะ ทางไทยก็พร้อมที่จะช่วยเหลือดูแลอย่างเต็มที่ในขณะนี้ ค่ะ